เริ่มต้นสัปดาห์ด้วยแคมเปญดีๆคุณผู้ชมฮะ กับคนไทยสร้างอาชีพครับ
ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีที่สองตอนนี้ก็มาถึงช่วงโค้งสุดท้ายแล้วครับ
ใกล้จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีเข้ามาทุกที
ใครยังไม่ได้ส่งเนี่ยรีบส่งกันเข้ามาได้ครับแล้วก็ย้ำด้วยนะว่าถ้าดื่มแล้วอย่าทิ้งฝา
เพราะว่าฝาเนี่ยมีรางวัลอาจจะพลิกชะตาชีวิตของคุณผู้ชมได้ฮะ
โดยมีการแจกรางวัลทองคำแท่งมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท สาม รางวัลทุกเดือนครับ
จากคาราบาลแดงในแคมเปญนี้ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีที่สองเท่านั้นไม่พอ
นอกจากทองแล้วยังมีลุ้นมอไซค์ด้วยคุณผู้ชม
รวมมูลค่ากว่า แปด ล้านบาทครับ
ได้ฟังแบบนี้แล้วใครอยากเป็นผู้โชคดียังทันนะคุณผู้ชม
เขียนบีบแล้วก็ส่ง
เอาเขียนกับบีบก่อนค่ะ
เครื่องดื่มเลยนะไม่ว่าจะเป็นคาราบาแดงหรือว่าคันโซคูณสอง
ถ้าเกิดว่าใครที่ดื่มคาราบาลแดงเนี่ย
แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
ใช้ลายมือของเราเนี่ยแหละค่ะเขียน

ส่วนคันโซคูณสองเนี่ยใครดื่มหมดขวดแล้วเก็บฝาไว้นะ
เอากระดาษมาแล้วก็เขียนคำว่าตับ
ชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์ลงบนกระดาษนั้น
หลังจากนั้นก็พับค่ะแล้วก็ใส่ใต้ฝาคันโซคูณสองแล้วก็บีบให้แน่น
ทีนี้คุณผู้ชมอย่าลืมนะใครที่เขียนลงไปน่ะไม่ต้องใส่ที่อยู่ของตัวเองลงไปนะคะ
เอาแค่ชื่อนามสกุลเบอร์โทรแล้วก็อย่างที่บอกว่า
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเซา
ร้านค้าที่เขาร่วมรายการเขาจะมีกล่องชิงโชคเอาไว้เลยเอาไปหย่อนได้นะคะ
ย้ำนะรางวัลทองคำแท่งหนึ่งล้านบาทสามรางวัล
แล้วก็มอเตอร์ไซค์หนึ่งร้อยคันนะคะ
แล้วตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมฝาเริ่มทยอยมาละ
ทยอยส่งมาจากหลากหลายช่องทางแล้วนะครับ
ส่งกันมาเยอะแบบนี้ครับแล้วไม่ต้องกังวลนะ
ฝาเรามันจะตกหล่นหรือว่าศูนย์หายที่ไหนหรือเปล่า
ฝาที่ส่งมานี่เราจะมีเจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นอย่างดีครับ
รับรองว่ามีสิทธิ์ลุ้นทุกคนทุกฝาอย่างแน่นอน

เพราะจะประกาศผลผู้โชคดีคนแรกที่จะได้มอเตอร์ไซค์วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้แล้วครับ
ในรายการตลอดข่าวตอนเก้าโมงครึ่ง
ส่งกันมาได้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย
เราแจกรางวัลกันทุกวันครับมาลุ้นเป็นผู้โชคดีกันได้ทุกวันเลยฮะ
คุณผู้ชมตอนนี้เขาสิบบาทเหมือนเดิมเลยอะ
คำว่าตับลงไป แล้วก็มีกูโคโรเอ่อกูโคโรโนแลคโทนรวมถึงสารสกัดขมิ้นชันด้วย อร่อยสดชื่นหาซื้อได้ด้านล่างเลยนะคะ ร้านค้าใกล้บ้าน ครับ
ทั่วประเทศเลย วันนี้วันจันทร์ใช่ไหมวันศุกร์นี้จะรู้ผลแล้วค่ะว่าใคร
คือผู้โชคดีคนแรกส่งเข้ามาเยอะนะจะเปลี่ยนชีวิตคุณ
ได้ก็ตรงนี้นั่นแหละ ขอให้โชคดีทุกคนเลยนะคะครับ